กันที่เรื่องของความคิดเห็นนะคะมาในกลุ่มของทนายความกันหน่อย
คุณผู้ชมคิดถึงคนนี้ไหมคะอดีตทนายแม่
ทนายกฤษณะศรีบุญพิมพ์สวยนะคะ ครับ พอฟังตำรวจแถลงแล้ว
ทนายกฤษณะว่ายังไงทนายกฤษณะบอกว่าเชื่อตำรวจครึ่งเดียว
เชื่อครึ่งเดียว ให้เป็นเปอร์เซ็นต์เหมือนคุณแม่เลย
เชื่อแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต้องดูที่อัยการ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะก็ส่วนจะมีข้อสงสัยหรือพยานหลักฐานใหม่อะไรยังไง
เดี๋ยวทางทนายกฤษณะบอกว่าถ้าทางฝั่งเขามี
เพราะเขาก็ทำงานร่วมกับสสเต้ใช่ไหมเขาอาจจะส่งไปที่อายการเลย
ทนายกฤษณะพูดถึงภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจนำมาแถลงในวันนี้
บอกว่าส่วนตัวมองไม่ชัดค่ะต่อให้มีผู้เชี่ยวชาญมายืนยัน
สารอาจจะมองว่าน้ำหนักไม่มากพอด้วยซ้ำเพราะมันไม่ชัด
สุดท้ายอาจจะเป็นลักษณะที่ยกผลประโยชน์ให้กับจำเลยไปเลย
ส่วนบาดแผลยี่สิบหกแผลที่ขาของคุณตังโม
นายกฤษณะบอกว่าเอาจริงผมเนี่ยเห็นแผลมากับตาของตัวเองเลย
ไปเห็นพร้อมกับคุณหญิงหมอพรทิพย์
เรื่องนี้อยากให้คุณหญิงหมอพรทิพย์ออกมาให้ความเห็นก็แล้วกันนะ
ว่าจะตรงกับที่ตำรวจแถลงหรือเปล่า
เพราะคุณหญิงหมอพรทิพย์เห็นกับตาผมก็เห็นกับตา
เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือไทม์ไลน์ที่ตำรวจนำมาเปิดเผย

ช่วงเวลาที่หัวเรือกลับไปรับแซนไทม์ไลน์มันหายไปไหน

ส่วนจะดำเนินงานอะไรต่ออีกหรือเปล่าในคดีการเสียชีวิตของคุณตังโม
ทนายกฤษณะบอกว่าก็ผมไม่ใช่ทนายแม่อีกต่อไปแล้ว

ที่ปรึกษากฎหมายก็ยังเดินหน้าหาหลักฐานใหม่
เพื่อหาความจริงกรณีการเสียชีวิตของคุณแตงโมอยู่นะ
แต่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำงานของตำรวจอะไรนะ
ก็เหมือนกับประชาชนคนนึงถ้าสงสัยอะไรก็หาหลักฐาน
ก็ส่งมาได้เดี๋ยวจะรวบรวมส่งให้อายการเอง
ส่วนตัวผมเองเนี่ย ที่ที่ที่มีข้อสังเกต
ก็คือตอนที่เรือกลับมารับแซนเนี่ย

กลับมารับแซนที่ท่าเรือไหมตอนที่คุณแซนมาทีหลัง
แต่เห็นเห็นเขาอธิบายเฉพาะไทม์ไลน์ที่ที่ไป
แต่ตอนที่กลับมารับคุณแซนเนี่ยเขาลืมไปหรือเปล่า
อันอันนี้อันนี้ผมเป็นข้อสงสัยผมนะ
ขออีกหนึ่งทนายทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะ
ก็เคยออกมาวิเคราะห์เรื่องของคดีคุณแตงโมอยู่บ้าง
ทีนี้ก็ขออนุญาตให้วิเคราะห์การแถลงของตำรวจหน่อย
นายรณรงค์บอกว่าติดใจสองประเด็นค่ะ
หนึ่งคือภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตำรวจออกมาแถลงวันนี้นะ
ก็ไหนบอกว่ามันจะชัดขึ้นมาก

แซวว่าทีมข่าวเรายังทำได้ชัดกว่านี้อีกละมั้ง
ทำได้ชัดกว่าตำรวจหรือเปล่าทนายรณรงค์ถามมา
ทีนี้กล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะดูแล้วผิดหวังเหมือนกัน
เพราะถ้าจะบอกตามภาพในกล้องวงจรปิดว่าคุณแตงโมตกที่บริเวณท้ายเรือ
ทนายรณรงค์บอกว่าผมก็ไม่เชื่อเพราะมันเห็นไม่ชัด
ก็เข้าใจว่าตำรวจคงจนปัญญาว่าไม่รู้จะยังไง
ก็เลยต้องเอาภาพนี้มาเป็นหลักฐานในการประกอบสำนวนคดีว่าคุณแตงโมตกจากท้ายเรือ
ทีนี้ค่ะคดีนี้คนได้เปรียบมากที่สุด
ทนายรณรงค์บอกว่าคุณแซนเพราะเธอปฏิเสธตั้งแต่แรกว่าเธอไม่ได้ทำอะไรเลย
มันต่างจากปอและโรเบิร์ตที่เป็นคนขับเรือและสลับกันขับเรือ
ส่วนการที่มีบุคคลต่างนำเรื่องคดีของคุณแตงโมไปร้องเรียนกับหน่วยงานอื่น
ก็ถ้าไม่มีการสั่งโอนย้ายคดีจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติมันก็ไม่เป็นผลอะไรนะ
สุดท้ายทนายรณรงค์บอกว่าอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะว่า
คดีนี้มันจะกลายเป็นนิยายเล่มหนึ่งที่ขายดีมาก
คนจะเชื่อในเรื่องที่ตัวเองอยากเชื่อ

คดีนี้จะกลายเป็นนิยายเล่มหนึ่งที่ขายดีมาก
เพราะคนจะเลือกเชื่อสิ่งที่ตัวเองเชื่อ
คนไม่ได้สนและอีกอย่างยิ่งตำรวจออกมาบอกว่า
เคยโปรโมทว่าภาพโฟเคภาพโคตรชัดเลย
วันนี้เนี่ยไม่ต้องถ่างตาดูก็เห็นว่าโคตรชัดเลย
ตัดมาให้พร้อมมีพยานผู้เชี่ยวชาญพร้อม

ก็อันนี้ก็ไม่ได้ออกตัวแทนตำรวจนะ

ที่เราเอามานำเสนอข่าวก็ไม่ต่างกันมาก

แต่ว่าตำรวจวันนี้เขาแถลงเขาผ่านผ่านจอโปรเจคเตอร์ไง